ตัวพันนี้ผมถามคำนึงคุณผู้ชมคุณเคยเห็นไหมแล้วเคยกินหรือเปล่า
โอ้ยคุณค่ะ

ต้องแบบว่าขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังทานแบบว่าข้าวเปียกเลย

ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถือว่างดอาหารสักมื้อ

นี่เป็นอาหารรสเลิศครับ

ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเพลียง
มันอาศัยอยู่ในซากไม้โกงกางและซากต้นตะบูนเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าเนี่ยไอ้ตัวเพียงมันเป็นสัตว์ประเภทหอยสองฝา
มีลำตัวสีขาวเรียวยาวคล้ายไส้เดือน
เพียงชนิดนี้อาศัยอยู่ในลำต้นของไม้สองชนิดอย่างที่บอกไป
ไม้กงกลางและต้นพยูนเท่านั้นจะอยู่ในเขตป่าชายเลน
หาได้ตามนั้นผมจะบอกให้มันเอามาทำได้หลายเมนู
และที่สำคัญ มันกินสดได้ คือ
มันคือที่เขา เรียกเพียงทะเลเหรอ กิน สดๆเลยเหรอ คะ ถูก
กินสดได้แล้วเขามีความเชื่อยังไงรู้ไหมทั้งสองสาว อ่า
ชายหนุ่มใดที่ได้ซูดเจ้าเพียงสดเข้าไป
เป็นยังไง จะมีกำลังวางชา
จะสู้สุดใจ ในทุกแมชของการแข่งขัน
เหรอคะ นี่เขาบอกลื่นคอครับ

มันก็ต้องลื่นแหละคุณดูดิ

เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กินสดเราทำอะไรได้
แล้วสบายใจ แต่อย่าให้รู้นะอย่าให้โดนจับได้ ไม่สบายใจแล้ว อืมเออเพราะว่า
ขอบคุณภาพนี้นะฮะจากติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่ารำจัดแดมค่ะ